ไม่รอช้าที่บอกว่าโฟเนี่ย
ก่อนหน้านี้เอาอย่างนี้เท้าความไปก่อนหน้านี้ก่อนว่า
น้องมดเนี่ยมีนักข่าวไปถามเขาว่า
นี่ถูกคุณโฟ unfollow หรือเปล่า unfollow ไอ จี หรือเปล่า น้องมดตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องจริง เสียกันหรือเปล่า
เขาก็ไม่รู้เพราะคนที่เขาไอ้นี่มันก็เยอะมากจะไปรู้ได้ไงว่าใครสักคน unfollow หรือเปล่าปรากฏว่า เราไปถาม นักข่าวเขาจะมีมัน รู้ได้ไง นักข่าวรู้สินักข่าวคอยดูทั้งวัน
จะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่มัน มันสามารถดูได้ว่าแบบ มีมี แอปมีคนเคยบอกหนูมาแล้วแอปมันดูได้เลยว่า อ๋อเหรอ ว่า ใคร

แล้วเขาตอบว่า เธอจะคนหนึ่งทำไมพูดชื่อ

แล้วน้องตอบว่า อ๋อหนูต้องการจะจัดระเบียบไอจีหนูค่ะ

จริงนางตอบอย่างนั้นว่านางต้องการจะจัดระเบียบให้ไอจีนางเป็นระเบียบ

แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอันฟอร์เพื่อนเอาเหอะช่างเขาอันนั้นพูด

เขาไม่จัดระเบียบเขาออกมาพูดชัดเจนเลยพี่

อะไรอะเมาส์อีกแล้วอะ เรา

เราไม่สองคนไม่ได้ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว เอาบอยมากกี้